แม่ลูกอ่อนท่านหนึ่งนะคะเขามีการไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วร้องห่มร้องไห้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
เขาบอกว่าลูกน้อยของเขาและตัวเขาเองเนี่ย
ลูกน้อยวัยสิบเดือนตัวเขาเองด้วยติดโควิดสิบเก้า
ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าติดโควิดสิบเก้าแล้วออกมาไลฟ์สดร้องห่มร้องไห้
ก็เขาไปตรวจมาแล้วไงคะเขารู้ว่าเขาติดโควิด
แต่ไม่มีโรงพยาบาลไหนเลยที่รับเขาและลูกน้อยของเขาไปรักษานะคะ
คลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคุณแม่ลูกอ่อนท่านนี้นะคะ
ไลฟ์สดเมื่อกลางดึกเมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
เธอบอกว่าเธอแล้วก็ลูกวัยสิบเดือนติดโควิดสิบเก้า
ลูกไข้สูงต้องการให้หมอช่วยรักษา
แต่ไปมาแล้วสามแห่งโรงพยาบาลสามแห่ง
ปฏิเสธที่จะรักษาแล้วก็จุดที่เขาไลฟ์สดตรงนี้
เป็นโรงพยาบาลที่สี่แล้วนะคะที่ปฏิเสธการรับการรักษาเช่นเดียวกัน
โดยบอกให้เธอติดต่อมาใหม่ในเวลาทำการในเวลาราชการ
ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมเห็นนะคะเธอร้องห่มร้องไห้ด้วยอาการสิ้นหวังค่ะ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมโรงพยาบาลไม่รับเธอกับลูกไปรักษา

ส่วนอีกคลิปค่ะคุณผู้ชมเธอมีการไลฟ์สดนี่คลิปนี้เป็นโรงพยาบาลที่ห้านะคะ
พ่อของเด็กเนี่ยผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำกำลังคุยโทรศัพท์กับหมอ
สนทนาลักษณะทำนองที่ว่าไม่สามารถรับเด็กรักษาได้
จนกระทั่งช่วงประมาณตีห้าของวันที่สิบเอ็ดเมษายนก็คือเมื่อวานนี้
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐเป็นผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมคุณเอกพบนี่
ท่านช่วยหลายเคสแล้วนะได้รับแจ้งเรื่องนี้ก็เลยประสานไป
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลเพื่อขอให้พิจารณาเป็นการเร่งด่วน
สุดท้ายทั้งคู่ค่ะทั้งคุณแม่คุณลูกได้รับการรักษา
ที่โรงพยาบาลภูมิพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีมข่าวติดต่อไปยังที่คุณแม่ท่านนี้เธอชื่อว่าคุณอุ้ม
คุณอุ้มเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้คือเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
กับสามีเดินทางไปเที่ยวที่หัวหินประจบคิริคัน
แล้วก็ไปเดินเล่นที่ห้างห้างหนึ่ง ในวันที่หกที่เจ็ดเมษายน
จากนั้นก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วแวะรับลูกที่บ้านแม่

ก่อนเดินทางกลับมาที่คอนโดย่านสุขุมวิทย์
มาใช้ชีวิตตามปกติค่ะ
ทั้งสามคนตอนนั้นไม่มีอาการป่วยนะคะ
กระทั่งบ่ายวันที่สิบเมษายน
กับลูกมีอาการผิดปกติผิดปกติยังไง
ผิดปกติก็คือมีอาการเจ็บคอมีไข้
ลูกน้อยของเธอวัยสิบเดือนไข้สูงเลยล่ะค่ะ
ตอนนั้นวัดได้ สามสิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียส
ถือว่าสูงมากนะสำหรับเด็กเนี่ยสูงขนาดนี้ช็อกได้นะคะ

เธอตัดสินใจให้สามีพาไปที่โรงพยาบาลตรวจหาเชื้อโควิด
แต่โรงพยาบาลแห่งแรกไม่รับตรวจ
ฟังต่อค่ะสามีก็เลยพาเธอไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งที่สอง
เพื่อขอตรวจตามปกติทางโรงพยาบาลแห่งที่สองบอกว่า
ผลการตรวจออกมารอบแรกปรากฏว่า
โรงพยาบาลแห่งที่สองบอกว่าเธอกับลูกติดโควิดสิบเก้า
เพื่อความชัวร์นะคะผลการตรวจรอบสองออกมาเหมือนเดิม
คือเธอกับลูกติดโควิด สิบเก้า ส่วนสามีไม่ติดโควิด
จึงขอตรวจสามีเธออีกครั้งหนึ่ง
แล้วบอกว่าให้รอผลการตรวจในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
ก็คือเมื่อวานนี้นะคะจากนั้นลูกของเธอมีอาการไข้สูงอย่างต่อเนื่อง
เธอก็เลยอยากให้โรงพยาบาลขอร้องทางโรงพยาบาล
ให้รับตัวเธอกับลูก รักษาเป็นคนไข้ในนะคะ
แต่ทางโรงพยาบาลบอกว่าที่นี่อันนี้คือโรงพยาบาลแห่งที่สองนะ
ที่นี่ไม่รักษาโควิดและจ่ายยาให้เธอบอกว่ากลับไปพักผ่อนที่บ้าน
เธอตัดสินใจเดินทางไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียง
เป็นโรงพยาบาลที่สามเพื่อขอรักษาลูกของเธอแบบฉุกเฉิน
แต่กลับถูกปฏิเสธอีกเช่นเดียวกัน
เธอก็เลยไปอีกอีกโรงพยาบาลหนึ่งแห่งที่สี่ก็ไม่มีที่ไหนรับ
แห่งที่ห้าก็ไม่มีที่ไหนรับอ้างบอกว่าให้เธอกลับไปที่บ้านก่อน
เพราะเด็กยังอาการไม่หนักนะคะ
กระทั่งสุดท้ายแล้วเธอได้รับความช่วยเหลือจากคุณเอกพบ
และผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลเมื่อวานนี้คุณอุ้มก็ ถูกรักษาแล้วนะ
ได้รับการรักษาแล้วนะคะสีหน้าค่าตาก็สดใสขึ้น
แล้วก็ขอบคุณทุกคนโดยเฉพาะคุณอุ้มเนี่ยบอกว่า
ขอบคุณสื่อมวลชนมากที่ช่วยนำเสนอข่าวของเธอ
ถ้าไม่มีสื่อมวลชนเธออาจจะไม่ได้รับการรักษาก็ได้นะคะ
ยังไงก็ตามนะ เดี๋ยวเราฟังเสียงก่อนนะฮะ
ขอบคุณพี่ สวัสดีค่ะ หนูก็มาอัปเดตอาการหนูกับลูกนะคะ
ตอนนี้ไข้น้องลดแล้วนะคะก็เช็ดตัวบ่อยๆแล้วก็ทานยา ลดไข้
แล้วก็หมอก็คอย ดูตลอดนะคะดูน้องให้ตลอด
ขอบคุณคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะขอบคุณจริง
ถ้าไม่ได้ทุกคนคือลูกหนูกับหนูก็คงไม่มีใครมองเห็นนะคะพี่
คงไม่มีใครมองเห็นพวกหนูพวกหนูคงไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครแล้วอะค่ะ
ขอบคุณทุกพี่นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงจะมาอัปเดตอาการอีกทีนะคะ
ขอบคุณพยาบาลที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณค่ะ
คุณเอกพบบอกว่าคือหลังจากเคสนี้นะ
ปรากฏว่ามีคนอินบ็อกซ์ก็คือส่งข้อความตรงมาหาคุณเอกพบนะคะ

คุณเอกพบก็เลยฝากไปที่โรงพยาบาลนะคะ
สำหรับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอย่าปฏิเสธที่จะรับช่วยเหลือผู้ป่วย
ถ้าเกิดว่าเตียงเต็มเนี่ยเอาแบบนี้ได้ไหม
รับคนไข้แล้วก็ส่งต่อไปที่อื่นได้ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางกรุงเทพก็ได้ให้ข่าวมาบอกว่า
มีการจัดพื้นที่พร้อมกับเตียงสำรองภาคสนามต่าง
สำหรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าไว้อย่างเพียงพอ
ลองประสานหน่วยงานอื่นก่อนไหมก่อนที่จะปฏิเสธ

คือตอนนี้นะไปกดดันโรงพยาบาลอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอกครับ

เพราะว่าเขาก็มีปัจจัยหลายอย่างที่เขาจะต้องคำนึงและสงวนไว้

แต่ทางที่ดีเนี่ยอย่าป่วยนะครับแล้วก็อย่าไปทำตัวให้เสี่ยง

คือคนที่มีลูกเล็กบ้านมีคนแก่
เบาเที่ยวได้เบาเที่ยวนะฮะเพราะตอนนี้ติดจากเที่ยวทั้งนั้นเลย
แล้วก็เมื่อวานนี้เพื่อนพี่ก็โทรมา
แบบนี้เลยไปตรวจเจอแต่โรงพยาบาลรับไม่ได้
เพราะว่าเตียงเต็มเขาก็มาอยู่ทำยังไงดีพี่เบิร์ต
พอดีผมก็ได้ข้อมูลมาเนี่ยฮะสายด่วนเฉพาะกิจหนึ่งหกหกแปดเนี่ย
แล้วก็เขามีช่วงเวลาคือถ้ารู้ติดต่อสักกลางวันกลางวัน
เขาให้โทรได้สองโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะฮะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องบริหารจัดการอย่างอื่นด้วยนะครับ
อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะ